ตามกำหนดเวลาต้องมาถึงสักช่วงประมาณเก้าโมงได้แต่ว่าเลท
นิดนึงค่ะ flight delay ก็มาถึงสักประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ยแหละค่ะ
ก็ต้องบอกว่าสนามบินเนี่ยแหมช่วงนี้สองวันนี้คงจะกึกก้องเต็มไปด้วยเสียงของ
นำทีมค่ะนำทัพปีศาจแดงมาแล้วก็เข้าไปนะคะ
เคารพรูปของในหลวงรอสิบของเราด้วยก่อนที่จะมีการเดินทางไปที่โรงแรมค่ะ
แต่ก็ต้องบอกว่าคือแม้ว่าผู้สื่อข่าวจะไปปักหลักกันอยู่ที่สนามบินเป็นจำนวนมาก
รวมไปถึงก็จะมีแฟนบอลอยู่บริเวณโดยรอบด้วยก็ตาม แต่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของมาตรการของการรักษาความปลอดภัยแล้วก็มาตรการของเรื่องโควิด สิบเก้า ด้วยนี่แหละค่ะ
อะก็มีการถ่ายภาพอะไรกันไปที่เรือนี่ก็เป็นจังหวะที่มา
เคารพพระบรมฉายาลักษณ์นะคะของในหลวงของเรานั่นเองค่ะอ่า
แฟนบอลอันนี้นี่ไม่แน่ใจว่ามาด้วยการแกล้งหรือว่าพี่เขาตั้งใจยังไง
มาถือป้ายจ้ะ เขามาแสดงตัวนิดนึง
อันนี้เราออกตัวแรงนะเราเป็นแฟนแมนยู

ก็บรรยากาศคึกคักแบบนี้แต่เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมรอติดตามในช่วงของข่าวกีฬาด้วย
และที่สำคัญเห็นเขาบอกว่าจริงเนี่ยบัตรมันยังไม่หมดด้วยนะ
ถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะก็ลองหา